เมื่อวานนี้ก็ยังต่อเนื่องนะครับกับสถานการณ์ที่หลายคนรู้สึกว่าโล่งใจ
เพราะว่าทั้งฝั่งญี่ปุ่นเองทั้งฝั่งอเมริกาเองยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไป
ซึ่งทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับก็ยังส่งสัญญาณคึกคักนะครับเข้ามาหลังจากที่หลายๆคนหลายๆประเทศเนี่ยกังวลในเรื่องของส่วนนี้นะครับ
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนที่มอง
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวก
ทางบรจบัวหลวงเนี่ยนะครับเราอยากจะแนะนำนักลงทุน
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ

พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
ให้แบบว่ามองข้ามไปแต่ถามว่าเมื่อวานเนี่ยทางสะดวก
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ

สี่หมื่นกว่า ค่อยๆแต่จริงๆจริงๆถ้าเป็นใน ค่อย
ของเรานะคะค่ายบัวหลวงก็คือเราอยากให้มองไปยาวๆอย่าไปกังวลเรื่อง
นี้ทำการบ้านดีก็อย่างที่เคยบอกหลายอาทิตย์นะคะว่าถ้าเจอหุ้นตัวไหน
ที่ชอบเนี่ยทำการบ้านเก็บไว้ ช่วงที่มัน crash ลงมาหรือมันตกลงมาเนี่ยเราอืม
เป็นโอกาสของเรา ในการซื้อ แล้วเก็บเลยสังเกตไหมคะ ว่าพอทุกทุก โอกาสดีเลยอืม
วิกฤตเนี่ยมันจะพอมันหุ้นมันตกลงมามันก็กลับมา
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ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
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากจะลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ

กินดีอยู่ดีดูดีสุขภาพดีเพราะฉะนั้น
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
ที่ให้นักลงทุนแนะนำตรงนี้ไหมครับ อืมก็อย่างกิน
ดีก็ช่วงนี้ช่วงปลายปีเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบ
เทศกาลสังเกตไหมคะว่าอากาศมันเริ่มแบบว่าร้อนน้อยลง
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
ลงเริ่มมีฝนแล้วทุกคนเนี่ยก็รู้สึกว่ามี
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ

พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
Income ก็คือรายได้ของเกษตรกรหรือ ดู ดูดี
พี่หนิงครับส่วนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนแล้วนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับเพราะว่าระยะสั้นรู้สึกว่าทางสะดวกนะครับ
นี่ทุกคนต้องอยากแต่งตัวให้มันดูดีถ้าเรามีเงินพอเก็บมาทั้งปีแล้ว

ให้ซื้อบ้านให้มีบ้านเป็นของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็สุขภาพดีช่วงปลายปีถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยก็บริษัทก็ให้ไปตรวจสุขภาพ annual checking ก็คือว่า เข้าโรงพยาบาลตรวจสุขภาพ
สุขภาพประจำปีหรือไม่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองสักปีนึง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมคะว่าเราก็รวมถึงเรื่องการการอยู่ดีกินดีของเรานี่

สังเกตว่าช่วงปลายปีมันเป็นธีมเรื่องการท่องเที่ยวโรงแรม เพราะว่าโรงแรมนี่
ไตรมาสสี่นี่เขาเรียกว่าจะเป็นไฮซีซั่นเลย
เพราะว่าฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาก็จะมาท่องเที่ยวบ้านเรา
ถึงกลุ่มของคนไทยเองก็เถอะนะคะ
จริงเนี่ยก็ช่วงไตรมาสสี่ก็เป็นช่วงที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน
ถ้าคนที่แบบว่าเก็บเงินมาปีนึงไปท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ว่ากัน
ก็คือ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ว่าท่องเที่ยวไทยนี่มันง่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ แพง ใช่ จ้ะ ขยันไม่ แพงอ่า
ล่าสุดล่าสุดทางฝั่งของเขาจัดอันดับว่ากรุงเทพเมืองหลวงเราเนี่ยเป็นไงฮะ
เป็นเหมือนกับจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของโลกที่นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาเดินทางเข้ามา

เราก็จะเห็นว่าตัวเลขจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับเข้ามาบ้านเราเนี่ย
นี้นี่รู้สึกว่า โอ้โหเขาเรียกว่าสูงสุดในรอบหลายปีเลยยี่สิบเอ็ดล้านเห็น
เห็นไหมคะว่าคนต่างชาตินี่เขาอาจจะยังรู้จักไปมาสมุยภูเก็ตมากกว่าเราคนไทยไป

อ๋อนั่นไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่เป็นคนไทยเนี่ยจริงเราต้องแบบว่าท่องเที่ยวไทยนะ
ก็คือว่าต่างประเทศเนี่ยเราเก็บเงินว่าวาดฝันว่าเราไปเที่ยวได้

แต่ว่าจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณปิ๊กทราบไหมคะว่า
เสน่ห์ของการท่องเที่ยวที่เมืองคนที่คนต่างชาติเนี่ย
เขาให้เราให้เหมือนกับคะแนนในการว่าทำไมมาชอบมาท่องเที่ยวเมืองไทย
นอกจากสวยงามมีธรรมชาติที่สวยงาม

อันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นของคนกลุ่มหนึ่งนะคะ

อาหารอร่อย ใช่อาหารอร่อย

นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียหรือ
เขามาเยาวรงเยาวราชของเรามากินอาหารข้างทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำไอ้ตรงนี้ให้มันเป็นจุดเด่นของเราในการดึงดูดได้
อันนี้ก็คือกลายเป็นจุดขายที่คิดแทนที่ว่าเฮ้ยของกินก็ของกินธรรมดาเนี่ยเอาของกินแบบกินดีด้วย
อย่าคิดว่าอาหารข้างทางมันแบบว่าเป็นไม่ได้ขึ้นเหลาไม่โอเคจริงมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ถือว่าเป็นจุดเป้าหมายที่ต่างชาติเขาก็ต้องการที่จะเข้ามาด้วย
แล้วธีมอันนี้เองเนี่ยที่ถามว่ากองทุนบัวหลวงมีอะไร
เราที่คุยกันมาตั้งแต่น่าจะหลายเดือนผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือว่าจริงๆเราเชียร์มัน
ถ้าเป็นกองทุนบัวหลวงเนี่ยเชียร์มาตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละว่า
ไอ้ธีมเนี่ยมันยาวเรามีกองทุนบัวหลวงปัจจัยสี่
ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเรามาถูกทางแล้ว

ก็คือว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราประกาศจ่ายปันผล
คือจ่ายปันผลของกองบัวหลวงปัจจัยสี่เนี่ย
ต่อหน่วยเนี่ยสองบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือสองบาทสลึง

ก็คือราคาปิดของเมื่อวานเนี่ยก็เท่ากับ
จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ โอ้โหอัตราผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า
ใช่เพราะว่าจริงแล้วผลตอบแทนของกองนี้
มันประมาณยี่สิบนิดตั้งแต่ต้นปี

มีน้อยกว่านี้เราก็จ่ายน้อยกว่านี้
แต่ว่าผู้จัดการกองทุนอยากจ่ายหมดอยู่แล้วค่ะ

เอ๊ะแล้วถ้าซื้อวันนี้ได้ปันผลไหมฮะ

จริงต้องแบบเตรียมการมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ทีมเราก็แบบว่า
แต่ไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าโอเคบอกเฮ้ย

แต่ซื้อไปเดี๋ยวงวดหน้าก็มี
ก็หวังว่าเราถ้ามีถ้ามีกำไรเยอะอย่างที่บอกค่ะ

แต่ว่าขึ้นอยู่กับภาวะผันผวนของตลาดด้วยนะคะ

หุ้นเราโดยรวมมันก็ต้องน่าจะขึ้น
ถ้าสังเกตเนี่ยกองของบัวหลวงเนี่ย
เทียบกับผลตอบแทนตลาดแล้วโอ้โหสูงกว่าพอสมควรเลย
ก็เป็นเพราะธีมที่เรามาถูกทาง
เห็นตะกี้ก่อนเข้ารายการคุณปิ๊กมีถามเรื่องอะไรนะคะ

เพราะว่าธรรมดาเนี่ยทุกสิ้นปีหรือทุกปิดไตรมาสเนี่ย
โอ้เดี๋ยวหุ้นจะขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวกองทุนจะทำตกแต่งตัวเลข
ให้วินโดเดสซิ่งให้สวยงามทำไหมฮะ
โอ้โห ตรงนี้ถามถ้าถามจริงๆนะคะ จะทำทำไม
ในเมื่อพอทำปุ๊บสมมุติว่าถ้าเกิดว่า
หุ้นตัวนั้นมันไม่ดีจริงเดี๋ยววันรุ่งขึ้น
หลังจากปิดงวดให้มันสวยแล้วหลอกตาคนอื่นได้
มันก็ลงอีกซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นเลย
แต่ถามว่าทุกคนเนี่ยเราไปตอบแทนทุกคนไม่ได้
แต่สำหรับค่ายเราเราไม่ได้ทำไม่มีความจำเป็น

เพราะงั้นก็คือเอาตัวเนื้อผลตอบแทนของเรา

บีเบสิกก็เป็นธีมหนึ่งซึ่งน่าสนใจในระยะยาวนะครับ
ก็เอาไว้พิจารณาในด้านการลงทุนครับผม

ก็ขอกลับไปที่ห้องส่งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์กับคุณสุดารัตน์ด้วยนะคะ
การลงทุนคุณผู้ชมนะสู้บ้างเซฟบ้างดีกว่าเนี่ย
กองทุนเขาปันผลแล้วแถมปันผลสูงด้วย
ใครสนใจก็ลองไปติดต่อกันได้นะคะ